คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
เมื่อวานนี้หลายคนก็ตามติดคุณแอนนากับคุณฮิปโป

ที่ไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
และหลังจากนั้นนะเราก็อยากรู้ว่า
คุณแอนนาจะได้คุยกับกระติกบ้างหรือเปล่า

ท้ายที่สุดแอนนาบอกว่าได้คุยกับกระติกเรียบร้อยแล้ว เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมไล่เลียงกรณีนี้กันให้ดีๆ คือเมื่อวานเนี่ยคุณแอนนาทีวี
ภูนะฮะกับคุณฮิปโปซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมเนี่ย

เขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีนะครับ
โดยแอนนาเปิดเผยตอนที่อยู่ที่โรงพักนี้นะ
บอกว่าเพื่อนยังคล่องใจกับการเสียชีวิต
ในหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือคุณ
คือมีสิ่งที่คาใจอยู่สามเรื่อง
มีสิ่งที่สงสัยอยู่หนึ่งเรื่อง
มีสิ่งที่คุณแอนนายืนยันสองเรื่อง
อันนี้ผมแยกเป็นข้อสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแบบชัดเจนหน่อยนะฮะ

รวมถึงเพื่อนสนิทของแตงโมสงสัยสงสัยหนึ่งเรื่องก็คืออะไรรู้ไหมฮะ
คือเรื่องของไอจีของคุณแตงโมที่ถูกรบภาพ
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครรู้รหัสไอจีของแตงโมแล้วไปลบภาพ

เรื่องที่คาใจคือหนึ่งคาใจที่กระติกบอกแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ

คาใจที่สองคือคาใจที่คนบนเรือไม่ประสานตำรวจให้เร็วเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้ว
และคาใจที่สามคือการปิดบังไม่ให้ไปพบที่อู่จอดเรือในวันที่แตงโมตกน้ำตกท่าไป
อันนี้คาใจกระติกว่าทำไมถึงต้องแบบปิดบังไว้ขนาดนั้น
สิ่งที่แอนนายืนยันเกี่ยวกับเรื่องของแตงโมสองเรื่องสองคำยืนยันก็คือหนึ่ง
ยืนยันว่าแตงโมไม่รับงานทานข้าวเพราะไม่อยากให้สังคมมองว่าเป็นดาราตกอับ
แตงโมรักศักดิ์ศรีของเขา สิ่งที่ยืนยันอีกเรื่องคือยืนยันว่าแตงโมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ค่ะ
นี่แหละครับคือสิ่งที่ให้สัมภาษณ์ที่โรงพักช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
อารมณ์ก็คือ สงสัยกติกจัง เลย ทำไมกติกถึงเป็นแบบนี้ทำไมกติกถึง ไม่บอกไม่กล่าวความจริงอะไรออกมา ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในช่วงเกือบหัวค่ำหน่อยนะครับ คุณแอนนามีการโพสต์ข้อความไว้ใน เฟซบุ๊ก ของเธอ โพสต์ไว้แบบนี้ บอกว่าเคลียร์กับกระติกแล้ว นางเล่าทุกอย่างหมดสิ้น สภาพจิตใจนางย่ำแย่พอสมควร สมบัติอะไรของโมก็คือของโม ลูกกระติกไม่ได้รับอะไร เช็ค account ใน ไอ จี ไม่มีใคร login สิ่งที่จะทำสุดท้ายคือการแต่งหน้าให้เพื่อน จัดงานให้

ก็เคลียร์ใจกันไปหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่เราโทรไปแล้วก็เรื่องที่ ต่างๆนานานะฮะหลังจากนี้ก็คือแอนนาก็จะ move on ละ เพราะนางก็ หายสงสัยในหลาย ๆ ประเด็น แล้วก็อยาก
นี่นะครับสิ่งที่คุณแอนนาบอกว่าได้รับคำตอบเคลียร์ทุกอย่างจากกระติกแล้ว

คือเราก็อยากรู้ว่าแล้วสรุปแล้วคุณแอนนากับคุณกระติก
มีการเคลียร์ใจแล้วแล้วคุณแอนนาบอกว่ายืนยันว่าตอนนี้ไม่ติดใจแล้ว
ไม่ติดใจมันมีคำตอบให้พวกเราไหม

คือคุยอะไรกันนะครับเพราะว่าคุณแอนนาในช่วงที่ให้สัมภาษณ์ที่โรงพัก

กับการที่ออกมาไลฟ์ได้เคลียร์กับกติกแล้วนะฮะ
นาบอกว่าคุยกันยาวมากถามทุกข้อสงสัยหมดแล้ว
เหลือให้เป็นหน้าที่ของตำรวจกับการชนะสูตรถ้าออกมา

คุณแอนนาบอกแบบนี้ขออย่าให้ทุกคนโยงเรื่องลูกบุญธรรมของโม

เด็กไม่เกี่ยวอะไรด้วยและไม่มีเรื่องมรดกมาเกี่ยว
จากนี้ไปก็ขอให้รอผลทางคดีจากการชนะสูตร
หากไม่มีอะไรก็คงจบตรงที่เป็นอุบัติเหตุ
นี่ฮะสิ่งที่คุณแอนนาไลฟ์ออกมาหลายคนบอกว่าอยากรู้
แอนนากับกระติกเนี่ยเคลียร์อะไรกันบ้าง
แล้วกระติกพูดความจริงอะไรให้คุณแอนนาฟัง บ้าง่นะครับค่ะใช ค่ะ
ส่วนเรื่องเพื่อนอีกคนนะครับขออภัย

แอนนายังได้โพสต์คลิปซึ้งไว้อาลัยต่อเพื่อนรัก
ก็คือคุณแตงโมนะครับโดยบอกว่าเชื่อว่าเวลานี้
แตงโมคงไปอยู่กับพระเจ้าแล้วและอยากให้ทุกคนนั้น
จดจำคุณแตงโมในภาพของนางเอกที่สวยงามตลอดไป
คุณผู้ชมดูคลิปที่โพสต์มันมีบทเพลง
มันมีข้อความมีอะไรที่ทราบซึ้งนะฮะ

ทำไมฉันไม่เคยเจอเพื่อนแบบนี้มาก่อนแล้วเราคบกันมาสิบเจ็ดปีแม่
คือโมเป็นเพื่อนที่คนหนึ่งในชีวิตที่หนูสนิทมาก
เรามาล่องเรือกันสวยมากทุกคนดูเห็นไหม
บนส้นสูงนั้นนะฮะมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่า
อ่าต้องคลองตัวคลองตนให้ไม่ให้ล้ม
แต่วันนี้โมสวยมากเธอ เธอผ่องมากอะ

สำหรับคุณแอนนานะที่โพสต์เรื่องราวของคุณแตงโมออกมานะครับ
ส่วนเพื่อนของคุณแตงโมอีกคนก็คือคุณโมอามีนาพินิษฐ์นะฮะ

แล้วก็นับถือเป็นน้องสาวคนสนิทของคุณแตงโมนะครับ
วันก่อนก็ไปนู่นนะท่าเรือนะครับ
เพื่อที่จะไป ที่การเฝ้ารอ ในการที่จะค้นหาร่างของคุณแตงโมนะครับ
คุณโมอามีนายังตั้งข้อสงสัยถึงการจมน้ำเสียชีวิตของรุ่นพี่
รวมไปถึงประเด็นการลบรูปในอินสตราแกรมส่วนตัวของคุณแตงโมหลังเกิดเหตุนะครับ
และเหตุใดทำไมไม่ส่งโทรศัพท์มือถือให้กับตำรวจตั้งแต่แรก พร้อมกับข้อความขอให้ช่วยกัน save คุณแตงโม และก็ระบุในเนี่ยโพสต์บอกว่าเวรกรรมมีจริง
ประเด็นที่อัปเดตเมื่อเช้านี้คุณโมอามีนาเพิ่งจะโพสต์เองนะครับ
เรื่องราวของการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
เรายังคงต้องจับตามองอีกหลายประเด็นนะ
อย่างที่ตำรวจบอกจะต้องคลายความสงสัยในทุกข้อสงสัย
ไม่ว่าจะจากโลกโซเชียลหรือว่าจากนักข่าวนะฮะ
ใช่นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามต่อไปด้วย

ตำรวจจะมีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าด้วยนะคะ